ตัวเลขของผู้เสียชีวิตนั้นล่าสุด สองร้อยเจ็ดสิบ กว่าคนแล้ว
รวมถึงยอมรับด้วยนะครับว่ามีโอกาสจะเห็นตัวเลขผู้เสียชีวิตนั้นเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
นอกจากนี้ครับคุณผู้ชมวันนี้เป็นครั้งแรกที่มีการเผยแพร่ภาพ
ภายในห้างสรรพสินค้าขณะที่เกิดแผ่นดินไหวรุนแรงในเอกวาดอร์ครับ
อย่างที่เห็นนะครับคุณผู้ชมนี่คือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ภายในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในเอกวาดอร์
ขณะที่เกิดเหตุแผ่นดินไหวความรุนแรง เจ็ดจุด
เมื่อช่วงค่ำวันเสาร์ตามเวลาในท้องถิ่นครับ
โดยคุณผู้ชมก็จะเห็นนะครับว่ามีฝูงชนจำนวนมาก
วิ่งหนีตายอลละหมานครับเพื่อจะหาที่กำบัง
และต้องการหาทางออกจากตัวอาคาร
แม้ณขณะนี้เองนั้นพบว่ายังไม่มีรายงาน
ว่าอาคารหลังดังกล่าวได้รับความเสียหาย
ก็ตาม นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ในขณะที่นายราฟาเอล กอเรอา ประธานาธิบดีของเอกวาดอร์
ก็ลงพื้นที่เพื่อสำรวจความเสียหาย
รวมถึงให้กำลังใจแก่ผู้ประสบภัย
และเจ้าหน้าที่ที่กำลังเร่งมือทำงานครับ
ก่อนหน้านี้ผู้นำเอกวาดอร์ได้แถลงทางโทรทัศน์แห่งชาติ
ว่ายอดผู้เสียชีวิตนั้นเพิ่มขึ้นเป็น สองร้อยเจ็ดสิบสอง คนแล้ว

ขณะที่ผู้บาดเจ็บนั้นตัวเลขอยู่ที่ สองพันหกสิบแปด คนครับ
ทางการขอให้ชาวเอกวาดอร์นั้นร่วมกันบริจาคน้ำ
อาหารเสื้อผ้าที่นอนและของใช้ที่จำเป็นให้แก่ผู้ประสบภัย
ขณะเดียวกันก็ระดมกำลังทหาร หนึ่งหมื่น นาย
ตำรวจอีก สี่พันห้าร้อย นาย ลงพื้นที่เพื่อเร่งกู้ภัยนะครับ
ด้านหน่วยกาชาดเอกวาดอร์จัดกำลังอาสาสมัครและเจ้าหน้าที่กว่า แปดร้อย คน
ลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือด้านสาธารณสุขแก่เหยื่อแผ่นดินไหวครับ
นอกจากนี้ประเทศเพื่อนบ้านทั้งชิลี โคลอมเบีย เม็กซิโก สเปน เวเนซุเอลา
ก็ส่งบุคลากรรวมทั้งของใช้ที่จำเป็นเข้ามาสมทบในปฏิบัติการกู้ภัยครั้งนี้ด้วย
ขณะเดียวกันนะครับมีรายงานว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้ภายในอาคารของเมืองกวายากิล

เบื้องต้นสื่อท้องถิ่นรายงานว่าสาเหตุนั้นน่าจะเกิดจากแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหว
ทำให้ไฟฟ้าลัดวงจร โดยยังไม่สามารถประเมินมูลค่าความเสียหายทั้งหมดได้นะครับ